เรื่องถนนซุดกันหน่อยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มเร็วมันลดเร็ว
ดังนั้นเกิดการกัดซ้อถนนก็เลยซุด
อย่างที่อ่างทองซุดหลายจุดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือเพื่อบรรเทาปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ
นี่แหละคือสภาพของถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก
ขนาดกว้างสามเมตรอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
หมู่ห้าที่ตำบลเกรดชายโยอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
มันพังแบบนี้เพราะว่าดินมันซุดตัวลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กว้างสัก หนึ่ง เมตรค่ะ
คือเราเคยเสนอเรื่องนี้ในรถปลดทุกข์ไปแล้วนะ
เพราะว่าถนนมันซุดจนเหลือถนนจริงแค่ประมาณ๑เมตร
แล้วชาวบ้านเขากลัวว่ามันจะซุดไปถึงบ้านเขา
เราเสนอไปก็ทวงถามว่าหน่วยงานเข้าไปแก้ไขอย่างไร
ทีนี้การแก้ไขปัญหาของหน่วยงานเขาเอาเบื้องต้นก่อนนะ
การแก้ไขปัญหาระยะสั้นก่อนคือ
ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเกรดชายโย
เสริมที่ริมน้ำแล้วก็เอาดินมาเสริมในจุดที่ซุด
หลังจากนั้นค่ะบดอัดดินเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ให้กับชาวบ้านใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นเส้นทางในการสัญจรได้ไปก่อนนะคะ
นายนัตวิทย์สวนเสน่ห์รองนายกเทศมนตรีตำบลเกรดชายโย
ก็บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากแม่น้ำที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็ว
ทำให้ถนนริมแม่น้ำในเขตเทศบาลเนี่ยนะคะซุดพังเสียหายหลายจุดเลย
เมืองต้นเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจแก้ไขแล้ว

แต่ทีนี้มาตรการระยะยาวต่อไป
ที่จะเสนอเรื่องของการแก้ไขตลิ่งซุดไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาแนวทางป้องกัน แล้วก็เป็นการแก้ไขแบบบูรณาการต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ
ดีขอบคุณหน่วยงานด้วยนะฮะที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลชาวบ้านนะครับ